คุณไอซ์สรรยูหลายคนคิดถึงเหลือเกิน

ล่าสุดนะคะก็กลับมาเล่นละครนะคะ

เพราะว่าคิดถึงเหลือเกินงานละครนะคะ
แล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอนะคะ
วันที่จะได้เล่นละครเรื่องนี้นะจ๊

เพราะตั้งใจจะไม่รับละครยาวอีกหลายปีเลยค่ะ

เพราะว่าไอรู้สึกว่าไอไม่ค่อยเหมาะกับละครเท่าไหร่
คือจริงตอนหลังมาทำรายการทีวีเยอะมากเลยครับ

คือไอซ์ทำรายการทีวีอาทิตย์หนึ่งประมาณสี่วัน

ตัดสินใจรับละครมันกลายเป็นไอซ์ค่อนข้างโหลดมาก

ก็เลยทำรายการทีวีให้เต็มที่แล้วก็ร้องเพลงให้เต็มที่

อายว่าคนเราก็ต้องเลือกที่จะทำ
ใช่แล้วก็ต้องเลือกมีแก๊ปเวลาให้ตัวเองด้วย
เอาล่ะไม่เป็นไรงานละครอาจจะเห็นนิดหน่อยนะคะ

ติดตามผลงานของไอซ์สรรยูกันต่อได้นะคะ